เกิดเหตุการณ์ทิ้งศพทารกไว้อีกแล้วนะครับ
คราวนี้ทิ้งไว้ในถังขยะ แต่ปรากฏว่าศพทารกเนี่ยไร้หัวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเรียกตัว

แบ่งเป็นห้องพักแบ่งให้เช่าสูงเก้าชั้น
บริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ด้านหลังอาคาร

อายุคันประมาณ หกถึงเก้า เดือน

เนื้อตัวเปื่อยยุ่ยและเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน

จากการตรวจสอบถุงขยะข้างเคียง
ยังพบเสื้อเชิดแบบผู้หญิงลายทางสีขาวดำ
และกางเกงซับในของผู้หญิงสีดำ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ

มีคนมาเช่าพักหลายราย
ได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง
ตัวแม่บ้านเองก็ออกตามหากลิ่นนะครับ

กระทั่งไปรื้อถุงขยะในจุดทิ้งขยะ
ก็ไปพบว่าถุงหนึ่งมีน้ำไหลออกมาและกลิ่นเหม็นมาก
ก่อนจะพบท่อนแขนเด็กทารกโผล่ออกมา
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งเบาะแสกับตำรวจบอกว่า
ที่อาคารแห่งนี้พบผู้เช่าห้องเพียงรายเดียวที่ตั้งคัน
มาเช่าอยู่ตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีนะครับ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยไปที่ห้องพักแห่งนั้นนะครับ
รวมถึงตำรวจได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
จนเจอตัวของหญิงสาวนำทารกมาทิ้ง
ก็เป็นแม่ของเด็กก็คือนางสาวสุมิตราอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวมาสอบสวน

รับสารภาพนะครับว่าทำงานเป็นสาวคาราโอเกะ
ส่วนศพทารกเป็นลูกของเธอเองกับกิ๊กที่เป็นลูกค้า
มีอายุในคำประมาณหกเดือน
โดยแฟนตัวจริงของเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอท้อง
หรือเธอไปมีกิ๊กนะครับ
ตัดสินใจซื้อยามาทำแท้งตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายน
อดไปสามชุดกระทั่งลูกหลุดออกมาเมื่อช่วงเย็นของวันที่เก้าพฤศจิกายน
จึงนำร่างใส่ถุงเอาไว้แต่เธอยังมีอาการปวดท้องรุนแรงนะครับ
ตัดสินใจเดินทางไปหาหมออ้างว่ามดลูกอักเสบ
และหมอให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานสามวัน
กระทั่งวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนคุณหมออนุญาตให้กลับบ้าน
เธอจึงนำถุงที่ใส่ศพของลูกจากห้องนะไปทิ้งถังขยะ
กระทั่งแม่บ้านมาพบแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
อกจากนี้ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบภายในห้องพักยังพบยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่
เบื้องต้นตำรวจได้คุมตัวไปรักษาและบำบัดยาเสพติดก่อนพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ